ส่วนเรื่องนี้ตามกันต่อค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยสารนัดฟังคำพิพากษาสารดีกาคดีของคุณเสกโลโซนะคะ
ที่เกิดเหตุการณ์เมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกหนึ่ง ตอนนั้นที่ตำรวจเข้าไป นำหมายจับเข้าไปควบคุมตัวที่บ้านพักย่านคันนายาว
แล้วก็เกิดมีการยิงปืนขู่ตำรวจขึ้นมานะคะตอนนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เป็นคดีขึ้นมานะคะ
เมื่อเช้านี้ที่สารอาญามีนบุรีค่ะ คุณเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซนะคะ
ก็มาพร้อมกับคุณการวิภากรสุขพิมายภรรยา มาเข้าฟังคำสั่งศาลฎีกานะคะคดีนี้เป็นคดีที่อัยการยื่นฟ้องคุณเสกเป็นจำเลย
พกปืนนะคะพร้อมกระสุนปืนแล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่โดยมีหรือใช้อาวุธปืนและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ตอนนั้นโดนสามข้อหานะคะเนี่ยค่ะพอมาถึงเนี่ยคุณเสกกับภรรยาก็ตรงเข้าศาลคือพูดสั้นๆเพียงแค่ว่าขึ้นอยู่กับศาล
แต่นักข่าวบอกว่าท่าทีของคุณเสกเนี่ยค่อนข้างมีความกังวลค่ะ
คือศาลเนี่ยนะคะวันนี้ก็เลื่อนคำสั่งเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาเลื่อนออกไปก่อนเพราะฉะนั้นคุณเสกก็ขับรถออกไปก่อนแล้วก็กลับมาอีกครั้งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเพื่อฟังคำสั่งศาลก็ยังเคร่งเครียดเหมือนเดิมนะคะกลับมาครั้งที่สอง
และล่าสุดศาลฎีกามีคำสั่งออกมาบอกว่าคดีนี้ศาลอาญามีนบุรีเนี่ยยังส่งหนังสือรับรองฎีกาคดีให้ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นที่มีอำนาจรับรองฎีกายังไม่ครบทุกคน
เพราะฉะนั้นศาลฎีกาก็เลยสั่งให้ศาลชั้นต้นพิจารณารับรองฎีกาของนายเสกสรรว่าจะมีคำสั่งรับรองฎีกาของนายเสกสรรหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ส่งให้ศาลพิจารณาดีกาอีกครั้งหนึ่งชั้นนี้เนี่ยให้จำหน่ายคดีออกจากระบบชั่วคราวจนกว่าจะปฏิบัติตามขั้นตอนรับรองดีกาแล้วเสร็จ
ก็เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีการเลื่อนพิจารณาออกไปก่อนค่ะ
แต่ว่าคดีนี้เนี่ยก็รอดีการนี่แหละค่ะว่าจะมีคำพิพากษาออกมายังไงนะคะ
เพราะว่าในศาลชั้นต้นเนี่ยได้พิพากษาจำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนโดยไม่รอการลงโทษนะคะ
ซึ่งคุณเสกก็ยื่นอุทธรณ์แล้วศาลอุทธรณ์ก็พิพากษาจำคุกสองปีสิบแปดเดือนโดยไม่รอลงอาญาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคุณเสกก็ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว
จนกระทั่งวันนี้ค่ะเดินทางเข้านัดฟังคำสั่งสารดีกา
แล้วก็มีการเลื่อนพิจารณาออกไปเนื่องจากความพร้อมเรื่องเอกสารอะไรด้วยนะคะ